ส่วนเรื่องนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่มีสาวโรงงานถูกฆ่าตายถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในห้องนอน

เบื้องต้นเนี่ยตำรวจตั้งปมเอาไว้สองอย่างว่าอาจจะเป็นเรื่องชู้สาวหรือว่าอาจจะเป็นเหตุชิงทรัพย์เนี่ยค่ะอยู่ภายในห้องพักแบบนี้
ตำรวจสพไซน้อยค่ะที่จังหวัดนทบุรีไปตรวจสอบนะคะ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ ถูกปาดคอสภาพศพนอนคว่ำหน้า
ใส่ชุดนอนสีครีมเลือดเนี่ยกระเด็นเต็มกำแพงเลยนะคะ
บนที่นอนที่หมอนมีรอยกรีดด้วย
มีร่องรอยการนำอาวุธที่ใช้ก่อเหตุไปล้างในห้องน้ำด้วย
แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรนี่ค่ะคือผู้เสียชีวิตที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้
นางสาวดรุณีแก้วกระบินอายุ๓
เป็นชาวอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
คนร้ายก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม
ตำรวจก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
คุณผู้ชมโหดูสภาพที่นอนดูหมอนดูเตียง
นี่ค่ะเจอภาพนี้ เป็นบุคคลต้องสงสัยค่ะ
ผมยาวนะคะครับอายุสักประมาณไม่เกินสามสิบอะค่ะ
ถ้าดูจากภาพนะคะขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
เก้ากไก่งองูห้าหกหนึ่งศูนย์กรุงเทพ
ขี่ออกไปเมื่อวานนี้ตอนประมาณตีสามสามสิบแปดนาที ครับ
เพื่อนของผู้ตายแล้วก็เป็นคนที่พบศพ
เล่าให้ฟังค่ะนางสาวชมพู่
บอกว่าผู้ตายทำงานอยู่โรงงานผลิตสายน้ำเกลือแล้วก็พักอยู่คนเดียว
เจอกันวันเกิดเรื่องวันหนึ่งอะสิบหกตุลาคมยังเจอกันอยู่เลย
แล้วก็พอสิบเจ็ดตุลาคมโอ้โหเธอถูกคนร้ายไปฆ่าตาย
แล้วก็เพิ่งมารู้วันนี้ว่าไปพบเป็นศพเนี่ยนะคะ
คือด้วยความที่เป็นเพื่อนกันก็ไปเรียกไปเรียกผู้เสียชีวิตที่ห้องอะ
แต่ปรากฏว่าเรียกเท่าไหร่ก็เงียบเลยลองบิดลูกบิดประตูดูอ้าวห้องไม่ได้ล็อก
แต่ไฟอะมืดเลยนะครับก็เปิดประตูเข้าไปเลยเปิดไฟ
พอเปิดไฟปุ๊บโอ้โหภาพที่เห็นก็คือเพื่อนถูกฆ่าตายนอนจมกองเลือดอยู่บนที่นอนนะคะ
ก็รีบไปขอความช่วยเหลือ ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นใครเนี่ย
เพื่อนคนนี้บอกว่าก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดคือภาพเมื่อสักครู่อะค่ะ
ที่ให้คุณผู้ชมดู คุณชมพู่ที่เป็นเพื่อนของผู้ตายบอกว่า
มั่นใจว่าคนก่อเหตุที่ผมยาวเนี่ยนะเป็นสาวประเภทสอง หรือฮะ
น็อตซึ่งก็สนิทกับผู้เสียชีวิตด้วยนะ

ดูนี่เห็นคนร้ายไหม เห็นว่าเป็นใคร เห็นค่ะ เห็นคนร้ายแล้วค่ะ
ว่าเป็นเพื่อนที่เป็นกระเทยอะค่ะที่เป็นกระเทยค่ะ เป็นผู้หญิง

เคย อ๋อ เป็นเพื่อนกัน ค่ะ
หลังเกิดเหตุใช่ไหม ใช่หลังเกิดเหตุประมาณตีสาม ค่ะตีสาม ตอนตีสามจับภาพได้เลยค่ะ อืมแต่มีผู้ วันตีสามนะ วงจรปิดจับภาพได้

เนี่ยเพื่อนผู้ตายบอกว่าดูภาพเนี้ย ดูลักษณะรูปร่างท่าทางเห็นผมยาวๆอะ
มันน่าจะใช่น็อตที่เป็นสาวประเภทสอง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับผู้ตายครับ
แต่ทีเนี้ยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะคะ นี่ค่ะมุมนี้ค่ะ
นี่นี่ที่เดินนะคะเป็นผู้ต้องสงสัยใส่เสื้อแขนยาวมีฮูต
คลุมหัวใส่กางเกงขายาวสีดำ อันนี้เป็นภาพจังหวะเดินเข้าไปในที่พักของผู้ตาย ครับ
นี่ตอนเข้านะฮะ อันนี้ตอนเข้าเมื่อสักครู่นี้ตอนออกนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ผู้ตายหนีไปอันนี้ตอนเข้า เนี่ยค่ะ ทีนี้ทางตำรวจบอกว่า
คืนวันเสาร์ที่สิบหกตุลาคมประมาณสี่ทุ่มเห็นคนเดินเข้าไปในที่พักของผู้ตายแบบนี้
ลักษณะผมยาวแต่จากภาพนี้คือตำรวจบอกเลยว่าไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
อืม แต่ผมยาวอะมันชัดว่าผมยาว จากนั้นตีสามสามสิบแปด
ก็คือข้ามไปอีกวันแล้วอะนะคะนับเป็นวันที่สิบเจ็ดตุลาคมครับ
ก็คนเดียวกันนี่แหละออกมาที่จอดรถแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายออกไป
ก็คือมาต่อเนื่องด้วยภาพนี้ นี่ค่ะ ตำรวจเลยบอกว่าคนคนนี้ อืม
ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนลงมือก่อเหตุหรือคุณไม่เกี่ยว
ก็ต้องรีบมาเจอตำรวจนะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ
เพราะตอนนี้คุณคือผู้ต้องสงสัยคนแรกเลย เพราะว่า เอาเอาจักรยานยนต์เข้าไปได้นี่
ใช่ไหมก็ต้องมีกุญจงกุญแจอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ อืม นี่ค่ะ
ตำรวจเลยบอกว่าก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตัวอื่นด้วยนะคะ
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายหลบหนีนะคะตั้งประเด็นเอาไว้สองเรื่อง
ทรัพย์กับเรื่องชู้สาวนะคะเพราะว่าโทรศัพท์มือถือ
สร้อยคอทองคำแหวนทองคำรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
มันหายไปด้วย แล้วรถจักรยานยนต์ก็คือคนผมยาวเมื่อสักครู่โอ้โห
ขี่ไปไง นี่ไงก็ตอนนี้ก็ต้องมอบร่างผู้เสียชีวิต นั่นไงนี่
ให้ทางกู้ภัยส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อชนะสูตรด้วยค่ะ ครับ
ในที่เกิดเหตุนะคะก็มีครอบครัวมีลูกสาวของผู้เสียชีวิต
ก็รีบเดินทางมาแล้วก็ร้องไห้กันแทบขาดใจ
ลูกสาวบอกเลยว่าแม่หนูต้องไม่ตายฟรีนะ

นี่นะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้สักนิดนึงค่ะ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็โพสต์เอาไว้ด้วยว่าแม่จ๋าตื่นมาหาหนูหน่อย
มาบอกว่าคนที่ทำแม่คือใครหนูจะไม่ยอมให้แม่ตายฟรีแน่นอน
รักแม่นะหนูคิดถึงแม่หนูรักแม่แม่ต้องไม่ตายฟรี

ลูกสาวโพสต์เอาไว้แบบนี้

ก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้มีการโพสต์ในลักษณะที่ว่ามีปัญหาอะไรกับใคร
ก็มีบ้างในการระบายความรู้สึกแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ค่ะ

ในวันที่แย่จะมีใครสักคนที่เข้าใจไหมประมาณนี้นะคะ
นี่คือโพสต์สุดท้ายคือวันที่หกตุลาคม
แล้วก็มีก่อนที่จะถูกพบเป็นศพอะค่ะ
โพสต์แค่สั้นบอกว่าไม่ไหว ไม่ไหวประมาณเนี้ย
แต่มันก็หลายวันแล้วนะใช่ไหมหลายวันแล้วนะฮะ
คือเมื่อสักครู่นี้จะเห็นภาพในห้องพักของผู้ตายเนี่ย
เขาจะมีแผ่นโปสเตอร์ติดไว้ที่ฝาผนัง
นี่ฮะเป็นรูปน่าจะเป็นรูปลูก

คือถ้าเกิดว่าจะต้องมาฆ่ากันตายเพราะเรื่องของการชิงทรัพย
หรือจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ดูนะฮะคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยโอ้โห
คือมันมันเป็นเรื่องที่มันเลวร้ายมากสำหรับครอบครัวของคนที่เขาต้องมาถูกทำร้ายแบบนี้นะฮะ

ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หอพักจุดเกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะอยู่ติดกับถนน ฤชุพันธ์นะครับห้องที่เกิดเหตุเนี่ย
คือตอนนี้ถูกล็อกกุญแจไว้นะครับตำรวจมาเก็บพยานหลักฐานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็นำศพของนางสาวดารุณีเธอชื่อเล่นชื่อเล็กนะฮะ
นำศพส่งไปชนะสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ด้านหลังห้องจะเป็นระเบียงนะ คือ ข้างหลังเนี่ยยังเปิดประตูอยู่นะครับ
ทางเพื่อนบอกว่าต้องเปิดเอาไว้เพื่อระบายกลิ่นออกนะฮะ
ส่วนในห้องเนี่ยข้าวของก็ยังถูกทิ้งค้างเอาไว้อยู่เป็นจำนวนมาก
เราได้คุยกับผู้ที่เข้ามาเจอศพนะฮะเป็นคนแรกเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายนะฮะ
บอกว่าประมาณสิบโมงเช้าวันนี้เนี่ยเพื่อนของเล็กผู้ตายเนี่ยมาที่ห้อง
เพราะติดต่อเล็กไม่ได้นะมาถึงก็พยายามเคาะประตูห้อง
แต่ไม่มีใครมาเปิด เลยลองบิดลูกบิดประตูนะครับ
ก็เปิดเข้าไปได้นะครับเห็นว่านอนคว่ำหน้าอยู่
ทีแรกเนี่ยแค่ตกใจ นะก็วิ่งมาเรียกกันเพื่อนเนี่ยเขาเป็นห่วง
ติดต่อไม่ได้เขาก็มาดูกันเห็นนอนคว่ำหน้ายังไม่ได้คิดว่าถึงขั้นเสียชีวิตนะ
คิดว่าเออเป็นอะไรหรือเปล่า ไปถึงเนี่ยเข้าไปในห้องไม่ได้มีสภาพลื้อค้นอะไรเลยนะฮะ
ในห้องเนี่ยไม่มีกลิ่นเลือดด้วย แต่พอดึงผ้าห่มออกเพราะเขานอนคว่ำหน้าอยู่ที่ที่นอน
พบว่าที่นอนเนี่ยปกติผ้าปูที่นอนสีม่วง
พอดึงผ้าห่มออกปุ๊บมันเป็นสีแดงของเลือดหมดเลยฮะ
นี่ฮะ ส่วนเล็กเนี่ยที่ศีรษะเนี่ยชุ่มไปด้วยเลือด
เพราะฉะนั้น พอเจ้าหน้าที่ไปได้หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
เพื่อนของผู้ตายบอกว่า ผู้ต้องสงสัยที่เดินเข้ามาตอนที่ขามาเนี่ยดูสวมเสื้อผ้าปกติใส่กางเกงวอร์ม
แต่ตอนออกไปเนี่ยที่ขี่จักรยานยนต์เนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาดูตัวใหญ่ขึ้น นะ
ตอนขี่จักรยานยนต์เนี่ยฮะเหมือนกับใส่เสื้อผ้ามิดชิดมากขึ้นแล้วพยายามใส่อะไรให้มันดูตัวใหญ่หรือเปล่า
ให้เหมือนเป็นคนละคนแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไป
ไปเจอพี่เขานอนคว่ำหน้าอยู่ แล้วมีเอ่อจะเห็นผ้าห่มคลุมแล้วจะเห็นท่อนขา คว่ำหน้า
จะเห็นท่อนขาแล้วก็ผ้าห่มเนี่ยจะคลุมถึงโซนตรงตรงท้ายทอยใช่คือมีเลือดอยู่
ผมก็เลยแบบว่าอยากจะรู้ว่าเขานอนแบบว่าเสียชีวิตหรือเปล่าก็เลยเอามือเปิดผ้าห่มออกนิดนึง
คือเห็นกองเลือดก็รู้เลยว่าเขาเสียชีวิต
อยากให้จับได้ไวครับเพราะว่าเราก็สนิทกับเขาเหมือนกันเจอหน้ากันทุกวัน
เพราะรู้จักเขามาเกือบสิบปีแล้ว
อืมเขาทักทายอะไร
ใช่เจอหน้ากันก็ทักทายกันถามว่าไปไหนมาไหนอย่างเงี้ย เขาเป็นคนยังไงคะ นิสัยนิสัยดีนะครับ
คือไม่เห็นการเข้าออกของคนที่มาหาเขา
นะว่าใครเป็นใครแต่ว่าเพื่อนเขาที่มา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

ถึงตอนนี้แม่ยังไม่กล้าดูศพลูกสาวเลยค่ะเพราะว่าสงสาร

ล่าสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุดนี่ตกลงคนในภาพในกล้องวงจรปิด
ใช่จริงนะฮะ ใช่ตามที่เขาสงสัยกันจริงนะครับ
สพไซน้อยไปจับได้แล้วนะครับ ในน็อตนะ
สาวประเภทสองที่เป็นเพื่อนสนิทของผู้ตาย
ไปจับได้ที่บ้านแฟนนุ่มที่ลบบุรีนี่เป็นภาพของกลางนะฮะ
ที่ตำรวจเนี่ยยึดมาได้นะครับทรัพย์สินที่เอาไปเนี่ย
หลายอย่างนะที่ยึดคืนมาได้ที่ยังไม่ได้คือรถจักรยานยนต์
คันที่ขี่ไปกับสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
แต่นี่เป็นทรัพย์สินของผู้ตายเขาหมดเลยนะฮะ
โทรศัพท์อะไรพวกนี้เดี๋ยวต้องไปไล่แจกแจงกันอีกทีนึง
น็อตเนี่ยเขาสนิทกับผู้ตายมากนะฮะ
รู้จักกันมาสี่ห้าปีตามข้อมูลของเพื่อนนะ
แล้วเคยไปบ้านที่พระนครศรีอยุธยาของผู้ตายด้วย
ปีหกสองนี่ไปช่วยงานบวชที่บ้านเขา
แล้วลูกสาวเขาใช่ไหม ลูกสาวที่บอกแม่หนูต้องไม่ตายฟรีนะ ค่ะ
คือลูกสาวผู้ตายเนี่ยในน็อตเนี่ย
เขาเคยดูแลแบบไปส่งที่บ้งที่บ้านอะไรอย่างนี้ด้วย
นี่ตำรวจกำลังคุมตัวมาดำเนินคดีส่งท้องที่ต่อนะฮะ
ตอนนี้ได้ตัวแล้วนะครับคือคนนี้จริงนะฮะ
สนิทกันขนาดเนี้ยแต่ทำกันได้ลงคอแบบนี้เลยนะคะ ครับ
ทีนี้พอคนในครอบครัวรู้ข่าวว่าจับคนร้ายได้แล้ว อ่า
คนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะคุณแม่นะคะ
ก็ไปที่ที่พักของลูกสาวที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะครับ
ก็คือจะไปเก็บข้าวของอะเนอะนี่นะคะ ตรงนี้นะฮะ
แต่คุณแม่บอกว่าคือแม่มีแค่กุญแจสายยูคือที่มันคล้องหน้าห้องอะค่ะ
แต่ไม่มีกุญแจลูกบิดที่จะเปิดเข้าไปในห้อง

ใช่ค่ะคือพอไม่มีกุญแจลูกบิดก็ต้องงัด
คืองัดประตูอยู่อุ้ยเป็นสิบกว่านาทีอะ

เปิดไม่ได้แม่เลยตัดสินใจ
เคาะห้องสามที
เคาะห้องสามที ประตูเปิดได้เลยค่ะ
ข้าวของของลูกสาวคือแม่ดมยาดมเห็นไหมคะ

คือเคาะสามทีโป๊กโป๊กเปิดได้เลย
คือตอนนี้เนี่ยจับผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องดูการส่งต่อนะฮะมาดำเนินคดีนะครับ
คือไปจับได้ที่ พื้นที่ไซน้อยนะฮะสพไซน้อยนะครับ

ก็ต้องถามมูลเหตุจูงใจด้วยแหละ
คือเชื่อว่าทุกคนอยากรู้ว่าเป็นเพื่อนสนิทกันขนาดนี้

ถ้าคุณจะเอาทรัพย์สินอะไรของเขาเป็นเพื่อนกันนะ
แล้วคุณต้องฆ่าเขาขนาดนี้เลยเหรอ